สวัสดีครับ ที่จริงก็รายงานข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ได้เห็นความเคลื่อนไหว
แต่ว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงที่มีการชุนละมุน
ผมจะเก็บเอามามัดให้เป็นก้อน
แล้วจะได้เห็นว่าความเคลื่อนไหวแต่ละเรื่องเนี่ยมันไปยังไง
จะได้สรุปภาพให้เข้าใจการเมืองได้ง่ายขึ้น
ประเด็นที่หนึ่ง ตกลงว่าแปดพรรคร่วม
เขามีมติชัดเจนแล้วว่าส่งพิธาโหวตนายกรอบสอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเอ๊ะ รอบแรกพอแล้ว
หรือรอบสองจะเป็นคนอื่นแต่สุดท้ายส่งพิธาโหวตนายกรอบสอง
ประเด็นตามมาก็คือว่ามีความคาดหวังว่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้น
คนที่คาดหวังก็คือคุณพิธานั่นแหละ
จำได้ไหมครับโหวตรอบแรกได้สามร้อยยี่สิบสี่เสียง ขาดอยู่ห้าสิบ
แล้วถ้า ได้มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ประมาณ
นี่เป็นความความหวังที่คุณพิธาบอกกับพรรคร่วม
แต่ว่าพรรคร่วมเขาพยายามจะขอความชัดเจนเหมือนกันว่า
ไปเจรจาไปคุยอะไรกับใครไม่ยักใหญ่

ก้าวไกลก็ทำให้พักร่วมหงายท้องมาแล้ว
เพราะว่าก่อนวันโหวตบอกว่าได้เสียงสวครบแล้ว

แล้วยังบอกว่าอาจจะได้เกินด้วยซ้ำไป
แต่เอาเข้าจริงได้สิบสามเสียง
ข้อมูลมันพลาดไปอย่างนี้

ทีนี้คราวนี้ถึงจะต้องคอยลุ้นว่า

ถ้าไปดูข่าวการเมืองเชิงลึก
ผมก็ได้สอบถามหาข้อมูล

แล้วแกนนำพรรคก้าวไกลพยายามติดต่อกับสว หลายคน
เขาใช้คำพูดว่าไม่ต้องโหวตให้พิธา
แต่โหวตให้ประเทศเดินหน้า

ไม่ได้บอกว่าไปไปคุยกับใครมั่ง
ถัดมาที่ต้องทำความเข้าใจให้ตกผลึกก็คือว่า
ชัดเจนแล้วว่าระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย

ถ้าไม่ผ่านอีกถอยให้เพื่อไทย

ประเด็นต่อมา เรื่องที่จะต้องลุ้นกันก่อนโหวตคือ
ถามว่าพรุ่งนี้จะได้โหวตไหม
ก็เป็นไปตามข่าวที่คุณบุ๊ครายงานเมื่อสักครู่
ว่าทั้งสวและสสพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
เขาออกโรงตั้งป้อมชัดเจนว่า
ส่งพิธาโหวตซ้ำไม่ได้แล้ว
เพราะว่ายัตติตกไปแล้ว

เพราะว่ามันไม่ใช่ยัตติทั่วไป

แต่มันเป็นเรื่องพิเศษแล้วยกตัวอย่างว่า

รายชื่อคนที่ไปทำงานองค์กรอิสระ
หลายครั้งที่ชื่อเดิมตกไปแล้ว

แต่ว่าเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย ต้องไปตัดสินกันในเวทีของการประชุมวิป
ซึ่งวันนี้ก็ประชุมกันอยู่ ผมพยายามตรวจสอบอยู่ว่า
ตกลง ประธานวันนอร์กับวิปสามฝ่ายประชุมกันว่ายังไง
ว่าโหวตได้หรือโหวตไม่ได้เพราะต่างคนต่างอ้าง
ฝ่ายหนึ่งอ้างว่าโหวตไม่ได้ แล้วก็มีเหตุผลหนึ่งสอง
ฝ่ายหนึ่งอ้างว่าโหวตได้มีเหตุผลหนึ่ง สอง
แต่ว่าเหตุผลของอาจารย์สมชัย ที่คุณบุ๊กรายงานไปเมื่อกี้
อันนี้ก็เป็นการหาช่องที่ว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น
ดึงสส พรรคเล็กมาสักคนหนึ่งแล้วยื่นเข้าไปใหม่ก็กลายเป็นญัตติใหม่
แต่ว่าจะถึงตรงนั้นหรือไม่ อันนี้ต้องคอยตรวจสอบจากเวทีของการประชุมวิป
ทีนี้ ถ้าสรุปว่า เอาละ ยื่นได้หรือไม่ได้ไปตกลงกันในสภาใหญ่
ภาพที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ก่อนที่จะโหวตวันพรุ่งนี้
ก่อนที่จะโหวตรายชื่อตั้งแต่กอไก่นกโหนกฮูกกันใหม่เนี่ย ก็จะมีการอภิปราย
ในช่วงเช้า และคิดว่าน่าจะอภิปรายกันนาน
ระหว่างความเห็นของสองฝ่ายฝ่ายที่ว่าโหวตได้ฝ่ายที่ว่าโหวตไม่ไม่ได้
ถ้าอภิปรายกันไปนานแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ตัดฉากกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ พรุ่งนี้เก้าโมงครึ่ง
สารรัฐมนูลก็จะมีมติว่าจะรับคำร้องของกกตไว้
พิจารณาหรือไม่ คำร้องเรื่องหุ้นสื่อคุณพิธา
กับคำร้องขอให้สั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถ้าถึงจุดนั้น ทางนี้ทางสภากำลังอภิปรายกันอยู่
ยังไม่ได้โหวต อ้าวศาลรัฐมนูลมีข่าวออกมาว่า
รับไว้พิจารณาแล้วสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
ถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น จินตนาการได้เลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าคุณพิธาถ้านั่งอยู่ในห้องประชุม
ต้องออกมานอกห้อง เพราะศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส
เมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอคนไม่เป็นสอสอเนี่ย
นั่งอยู่ในห้องประชุมไม่ได้ คุณพิธาก็ต้องเดินออกมาจากห้องประชุม
ข้างในเขาว่ากันไป ฉากทัศน์แบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยมี
มันเคยมีมาแล้วตอนที่พลเอกประยุทธ์โหวตกับคุณธนทร
ก็เจอแบบนี้ คุณธนาธรก็นั่งนั่งนั่งลุ้นอยู่นอกห้อง
เข้าไปในห้องไม่ได้เพราะสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
นี่ มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วหลังจากนั้น ถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วพอถึงช่วงโหวตตอนบ่าย แล้วจะเอาเสียงที่ไหนมาเพิ่ม
มันยิ่งทำให้มีน้ำหนักสำหรับคนที่ไม่โหวตให้หนักเข้าไปอีก
ว่าเมื่อศาลหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่แล้วศาลกำลังพิจารณาอยู่
ถึงแม้ว่า คุณสมบัติสสไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าปรัชญาของประชาธิปไตยบ้านเรา ก็คือว่า
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะมาจากสสสง่างามกว่า
เอาถ้าถือถึงจุดนั้น ก็ไปไม่รอด
ถ้าไปไม่รอดฉากต่อไปจะเป็นยังไงครับ

ประธานอาจจะให้ถอยออกมาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์

คราวนี้แหละก็จะเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทย
ที่จะเสนอชื่อสามคน

สิ่งที่น่าจะเป็นคือเสนอทีละคน

ถอยกลับมา อีกสัปดาห์หนึ่ง

มีคุณอุ้งอิงมีคุณเศรษฐามีอาจารย์ชัยเกษมสามคน
แล้วทีนี้ถ้าสามคนยังไม่ผ่านอีก

การเมืองมันจะไหลไปถึงจุด
ต้องสลับหน้าไพ่
ต้องสลับการผสมพันธุ์ตั้งรัฐบาลกันใหม่

มันจะนำไปสู่อะไรจะเกิดขึ้น

อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
ที่นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์

ว่าที่เขาจะเสนอชื่อเป็นนายก

อันนี้คือฉากหวาดเสียวครับ

ที่มาเป็นหัวข่าวในช่วงหลัง

ครึ่งปีหลังจ้างงานซึมตามเศรษฐกิจ

รัฐบาลรักษาการก็ทำงานได้ครับ
แต่ว่าเรื่องของการลงทุน

ไปยุ่งกับงบประมาณไม่ได้

แต่จะถอนออกมาลงทุนทำร้านอาหาร

สถานการณ์เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ไปอีก

และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ